หน้านี้เราก็มีการนำเสนอแล้วถึงยุทธวิธีในการขายของแบบแปลกใหม่
จะได้ดึงคนดูหรือว่าดึงคนมาซื้อ

ใช่ หลายๆคนก็ต้องหาวิธีอยู่รอดเหมือนกับเด็กแปดขวบคนนี้ค่ะอืม
เขาขายเกี้ยวทอดกับไข่ปิ้งแล้วก็ใช้แนวทางการขายไม่เหมือนใครจริง
เรียกว่าเป็นมิติใหม่แห่งการขายเลยนะคะไปดูคลิปกันค่ะ
คือดิฉันคิดเหมือนกับคนที่พูดเลยอะ

บางทีก็เลือกไม่ได้ต้องทำสองอย่างพร้อมกัน

นี่ค่ะเป็นวิธีการขายเกี้ยวทอดไข่ปิ้งแนวใหม่ของเด็กชายแปดขวบ

ส่วนอีกมือนึงก็จับเชือกที่ผูกรังโฟมเอาไว้

มีเกี้ยวทอดกับไข่ปิ้งแล้วก็ตะโกนขายไปด้วย
บอกว่าไข่ปิ้งเกี้ยวทอดยี่สิบบาทครับ

ชาวเน็ตเขาก็ชื่นชมในความขยันของน้องนะ
เล่นไปด้วยขายของไปด้วยแต่เขาขยัน
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปหาน้องคนนี้เลยค่ะ
ที่น้ำตกสวนลุงเล็กติดกับเขื่อนขุนด่านประการชน

ก็ไปเจอน้องกัปตันหรือเด็กชายวชิรวิทย์โกสม

นี่ตอนไปเจอเหรอ ใช่ใช่

คือลอยเป็นอาชีพแล้วดิฉันว่าอย่างนั้น
กัปตันบอกว่าวิธีการขายที่เห็นเนี่ยเขาคิดเองนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ปิดเทอมและประกอบกับโควิดระบาด
การท่องเที่ยวมันซบเซาอยู่แล้วค่ะ
ปตันก็เลยบอกว่ามาเดี๋ยวผมหาวิธีช่วยขายของให้ย่าเองนะคะ
เขาบอกว่าจะลงน้ำลอยไปแบบนี้ขายวันละหนึ่งรอบ
รอบนึงนี่หนึ่งชั่วโมงเลยนะคือลอยไปเรื่อย
แล้วก็ถึงจะขึ้นน้ำกลับบ้านนะคะ
แต่ละวันขายได้กำไรวันละประมาณร้อยบาท
คุณย่าเนี่ยจะให้น้องกัปตันทั้งหมดเลยกำไรที่ได้นะ

แต่ถ้าวันไหนกระแสน้ำแรงคุณย่าบอกไม่ให้ลงค่ะ

ตัวน้องกัปตันเองก็บอกว่าเป็นการขายของที่ได้เล่นน้ำด้วยได้เงินด้วยชอบนั่นไง
เมื่อลูกค้าต้องการซื้อก็จะกวักมือเรียกแล้วน้องก็จะหยุดลอยไปหาลูกค้า
บางครั้ง ลูกค้าต้องมาช่วยดึง ดึงโฟมเพราะน้ำมันแรงนะคะ ค่ะ ค่ะ

ไข่ปิ้งเกี้ยวทอดยี่สิบครับ

เยอะครับ อืม
ซื้อเยอะแล้วเราขายดีไหม

ขายดีแล้วเวลาเราน้ำเราไหลอย่างเงี้ยเวลาลูกค้าเขาเรียกเราก็หยุดเราจะหยุดยังไง

กัปตันคะเบรกหนูอยู่ตรงไหน
เบรกยังไง ลอยน้ำมีเบรกด้วยอะ
กัปตันเขาบอกว่าทั้งเล่นน้ำขายไข่ปิ้งเกี้ยวทอดแบบนี้มานาน สองถึงสาม เดือนแล้วนะ
ช่วยที่บ้านหารายได้ช่วงปิดเทอมได้ดีเลยค่ะ
ตอนนี้น้องเขาเรียนแค่ปสองเอง
ถ้าใครไปเที่ยวที่นั่นผ่านไปอย่าลืมไปอุดหนุนน้องเขาด้วยนะคะ
ช่วยช่วยดึงน้องเขาไว้ด้วยถ้าน้องเขาลอยเลยไปนะ
ถ้าช่วยซื้อน้องเขาเขาจะได้ไม่ต้อง เล่นน้ำนานหนึ่งชั่วโมง